เรื่องของลูกหนี้แล้วก็เป็นลูกหนี้ที่ไม่ได้ตั้งใจก่อด้วย

คือเพื่อนไปกู้หนี้ยืมสินจากผู้ให้กู้มา
และทีนี้เพื่อนหนี ฉันเป็นคนค้ำประกัน
ฉันเลยต้องรับสภาพเป็นหนี้แทนนะครับ
แต่สุดท้ายถูกแก๊งทวงหนี้โหดมาข่มขู่คุกคามตามมาถึงบ้าน
และเป็นคลิปที่เธอนั้นแอบถ่ายไว้แบบนี้นะครับ
พรุ่งนี้ถึงจะควบให้รอเงินอยู่ โทรศัพท์มารับด้วย กู กดมาถาม มึงรับเลย มีปุ่มรับแล้วรับ มึงเอาสักทีนี้สักทีเดียวนะอย่าให้กูมาอีกนะเออ ลึ่ง เออนั่นนะครับ แล้วก็เธอก็โดนด่า โดนด่าต่อเนื่องเหมือนกันนะฮะ
คลิปนี้จริงความยาวสองนาทีเราตัดบางส่วนให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ
เพราะว่าแก๊งทวงหนี้มาถามวันนี้ยังไงยังไงสามร้อยยังไง
เธอบอกว่าเธอจ่ายให้สองร้อยมีอยู่แค่นี้นะ
เดี๋ยวค่อยควบให้อีกทีนึงอีกร้อยหนึ่งยังหาไม่ได้เลยนะครับ

โดยคนที่ถูกทวงหนี้นะฮะก็คือนางสาวรัตนานามสมมุตินะอายุ สามสิบสาม ปี
เป็นสาวชาวลาวจากแขวงจำปาศักดิ์ที่มาพักอาศัยอยู่ในไทยได้ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ
นำคลิปวิดีโอมามอบให้กับผู้สื่อข่าวของเราเพื่อขอความช่วยเหลือเลย
หลังถูกแก๊งทวงหนี้คุกคามอย่างหนักนะครับ
คลิปความยาวสองนาทีแก๊งทวงหนี้นอกระบบสองคนเข้ามาจะเก็บดอก
มีการข่มขู่เธอถึงภายในบ้านซึ่งบ้านเปิดเป็นร้านค้าอาหารตามสั่ง
ทีมข่าวของเราได้รับคลิปนี้แล้วก็ลงพื้นที่ครับ
ไปหาผู้เสียหายที่ถูกทวงหนี้นะฮะคือนางสาวรัตนา
เธอก็เปิดเผยบอกว่าก่อนหน้านั้นเธอไปค้ำประกันให้เพื่อนชาวไทย
ซึ่งไปกู้เงินกับแก๊งให้กู้เงินแก๊งนี้มากว่า สองหมื่น บาท
ทีนี้เพื่อนตัวดีของฉันหลบหนีไป
ภาระทั้งหมดให้ตกอยู่กับเธอ
ทั้งที่จริงเธอเป็นคนค้ำประกันให้
แต่ทีนี้ผู้ให้กู้ก็เลยบอกแบบนี้

ก็ถือว่าเป็นการกู้แทนเลยละกัน
เธอก็เลยต้องรับสภาพแบบนี้นะครับ
ถามว่าเธอตั้งใจจะชดใช้ให้ไหม

จ่ายรายวันจ่ายดอกจ่ายอะไรแบบนี้
จ่ายทยอยผ่อนจ่ายมาตลอดนะฮะ

ไม่มีเงินพอบ้างที่จะจ่ายบางวันเนี่ยนะฮะ
ก็ถูกแก๊งทวงหนี้เข้ามาข่มขู่

ยกถังแก๊สในบ้านไปขายใช้หนี้แทนก็มี
นี่นะครับล่าสุดทำให้เธอต้องแยกบ้านกันอยู่กับสามี

ก็เลยอัดคลิปเข้าแจ้งความกับตำรวจ

ทำให้แก๊งเงินกู้เพิ่มความรุนแรงในการทวงหนี้มากขึ้น
แล้วก็ขู่ด้วยนะฮะบอกว่าถ้าแจ้งตำรวจไม่กลัวหรอก

แล้วก็ถ้าไม่ใช้หนี้นะเดี๋ยวจะมาเผาเผาบ้านเผาร้านให้หมดเลยนะฮะ เขาไม่คืนไม่

ข่าวของเราด้วยเหมือนกันบอกโอ้โหเนี่ยใช้ไงใช้ทั้งต้นใช้ทั้งดอก
หนูว่าใช้ไปเรื่อยหนูว่ามันน่าจะหมดแล้วนะ
แต่ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดหนี้สักทีก็แปลกอยู่เหมือนกัน
ทวงมาโดยตลอดแบบนี้นะครับ

ก็คือโทรคุยกับแก๊งทวงหนี้ ให้เราได้ยินกันเลยนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ตามไปถามกับพันธ์ตำรวจเอกจุมพลสุวนาม
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรช่องเม็ก
ซึ่งภูมิกับบอกว่าก็เพิ่งมารับตำแหน่งวันแรก
โอ้โหยังไม่ทราบเรื่องทั้งหมดนะครับ
แต่จากการสอบถามพนักงานสอบสวนแล้วก็ชุดสืบสวนที่ปฏิบัติงาน
วันที่ผู้เสียหายบอกว่ามาแจ้งความนั้นนะครับ
ทางพนักงานสอบสวนเห็นว่าเป็นเรื่องเร่งด่วน
ได้นำเสนอต่อภูมิกับในขณะนั้น
และภูมิกับคนเก่าก็ได้มีคำสั่งให้ชุดสืบสวน

แต่เนื่องด้วยกรณีดังกล่าวไม่ได้เป็นความผิดซึ่งหน้านะครับ
ตำรวจก็เลยแจ้งให้นางสาวรัตนาผู้เสียหายบอกว่า

เพื่อให้ได้นำกำลังเข้าจับกลุ่มนะครับ
แต่ทีนี้หลังจากนั้นทางนางสาวรัตนาหรือผู้เสียหาย
ก็ไม่ได้แจ้งความกลับมาแต่อย่างใด
อันนี้ทางฝั่งภูมิกับใหม่เปิดเผยมานะครับ
แล้วก็ทีนี้ก็มีการนำเรื่องนี้ไปร้องเรียนต่อสื่อมวลชนนะครับ
ภูมิกับการสพช่องเม็กยืนยันบอกว่า
ตำรวจไม่มีส่วนรู้เห็นกับแก๊งทวงหนี้แก๊งนี้
เพราะว่าอย่างที่นางสาวรัตนาแฉออกมา
บอกว่าแก๊งทวงหนี้บอกเอ้ยไปแจ้งความเลยไม่กลัว
เพราะว่าเคลียร์กับตำรวจไว้หมดแล้ว
ทางภูมิกับสพช่องเม็กยืนยันนะฮะ
เรื่องของการเคลียร์กับทางตำรวจเป็นเรื่องกล่าวอ้าง

และทีนี้พอนางสาวรัตนามีหลักฐานมีคลิปอะไรแบบนี้แล้ว
ก็จะเรียกว่าดำเนินการให้ต่อนะครับ
ทีนี้นักข่าวของเราก็ต้องตามเรื่องนี้ต่อเหมือนกันนะครับ